มีเหตุการณ์ชิงทรัพย์แบบอุกอาจเลยอะ
ผู้หญิงสูงวัยเขาจะไปเติมเงินในตู้โทรศัพท์มือถือ
แล้วโดนคนร้ายคือเอาไม้หรือเอาเหล็กไม่รู้มาฟาดสามที
แล้วก็เอาเงินไปเอาทรัพย์สินต่างไป
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ในคลิปนี้เห็นว่าคุณป้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ย
จอดอยู่หน้าตู้เติมเงินโทรศัพท์

ก็เหมือนกับว่าตู้มันน่าจะใช้การไม่ได้มันน่าจะเสียค่ะ

เนี่ยก็มีคนสวมหมวกเนี่ย

บอกว่าตรงนู้นมีตู้เติมเงินอีกจุดนึง

หลังจากนั้นคุณป้าก็ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ใช่ไหม

พอสบโอกาสปั๊บเขามานี่เลยค่ะ
คือมาก่อเหตุเลยอะ
คุณป้ายังนั่งคล่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์

หน่ำตีไปที่หัวของคุณป้าค่ะ

ใช่ คือพอตีครั้งแรกเนี่ย